วันแรก ของเดือนรอมฎอนกันบ้างครับ

เป็นวันแรกนะคะสำหรับเดือนรมดอนนะคะ
ประชาชนชาวมุสลิมตอนนี้ก็เริ่มออกจับจ่าย
ซื้ออาหารคาวหวานรับเทศกาลถือศีลอดกันแล้วค่ะ
บรรยากาศคึกคักในหลายจังหวัดนะคะ ไปดูที่จังหวัดยะลากันก่อน เลยค่ะ การจับจ่ายซื้อสินค้าเดือนรอมฎอนที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาคึกคักเป็นพิเศษนะคะ ชาวไทยมุสลิมและนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานผลไม้กระป๋องนะคะ
รวมทั้งอินทภารำค่ะ
ซึ่งเป็นผลไม้ที่ใช้เป็นอาหารละศีลอด
แล้วก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมนะคะ
ขณะที่สินค้าบางประเภทเริ่มขาดตลาดแล้ว
โดยเฉพาะไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำตาลทราย
ทำให้ผู้บริโภคหันไปซื้อสินค้าจากมาเลเซียแทน
ก็เป็นของประจำเข้าครัวเลยนะฮะ
ส่วนสินค้าประเภทผักแล้วก็ปลาค่ะ
ราคาเพิ่มสูงเกือบเท่าตัวเลยนะคะ
ทำให้กำลังการซื้อของผู้บริโภคจำนวนลดลง
โดยเฉพาะผู้บริโภคที่มีฐานะในระดับผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะ ครับ
ส่วนบรรยากาศที่นครศรีธรรมราชประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามทยอยจับจ่าย
ซื้ออาหารคาวหวานในตลาดสดเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
เพื่อนำไปในการเตรียมถือศีลอด
ตามประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรี
ประกาศกำหนดให้วันนี้นะคะวันอังคารที่เจ็ดมิถุนายนเป็นวันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอน
จึงได้ประกาศให้พี่น้องมุสลิมทั่วประเทศเริ่มเริ่มถือศีลอดวันดังกล่าวเป็นวันแรกค่ะ
สำหรับเดือนรมดอนถือเป็นเดือนที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ
จูงใจให้ผู้ศรัทธาทำความดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดือนอื่น
และเป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้ชาวมุสลิมสามารถมุ่งไปสู่จุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์ได้อย่างแท้จริงค่ะ ครับ